จากเรื่องของการเมืองเรามาดูเรื่องราวที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้นะครับ
คงต้องถามแบบนี้ว่าคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าของฟรีนั้นยังมีอยู่ในโลกนะครับ
กับเรื่องราวของการให้ของศิลปินจิตอาสาท่านหนึ่งครับ
ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดในการส่งต่อด้วยการให้นะครับ
พลังเปลี่ยนโลกติดตามพร้อมกันเลยครับ

สำหรับตัวผมเองไม่ได้มีสมบัติอะไรมากมาย
นอกจากวิชาความรู้ที่จะส่งต่อแล้วก็มอบให้ผู้อื่นได้ครับ
คงฤทธิ์เหลาทองครับเป็น artist ครับ

ตอนนี้ก็เป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลด้วยครับ
สอนผู้ป่วยที่เป็นเด็ก
โครงการสานต่อคำพ่อเพื่อคนพิการนะครับ
ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

เป็นพระราชดำรัสอยากให้เราส่งเสริมให้เขามีรายได้
แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้
ไม่เป็นภาระต่อสังคม
เริ่มต้นจากมีคนพิการคนหนึ่งนะครับ

เขาก็ถามความรู้ทางด้านศิลปะ
เนื่องจากงานศิลปะเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องจะต้องปฏิบัติให้ดูครับ

ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลครับ
แล้วก็ขับรถเดินทางไปสอนเขาที่ปฐุมธานี
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินของตัวเองครับ

แต่ว่าน้ำหนักของความสุขมันมากกว่าครับ
ส่วนมากคนพิการเนี่ยเขาเขาจะไม่ค่อยได้ไปไหนครับ

ครับการที่เขาได้เจอเราเราไปหาเขาเนี่ย
ก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเยี่ยมด้วย

ก็เลยเห็นพี่คนหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาลำบากกว่าเราครับ
อยากจะวาดรูปแล้วก็จะประมูล
แล้วก็เงินทั้งหมดก็จะให้แกทั้งหมดนะครับ

เขาสอนลูกศิษย์ที่เป็นคนพิการด้วยกันต่อไปอีกครับ
จากคนพิการคนหนึ่งไปสู่คนพิการอีกคนหนึ่ง
ถือว่าเป็นเป็นการให้ที่งดงามครับ